ผ่านเก้าเก้าไปแล้วพร้อมจะสะสมเลขใหม่หรือยัง
ผมจะมีงูเห่าสีทองให้ดู เนี่ยโอ้แต่มันอยู่ต่อหัวผมพอดีเลยนะนี่ โอ้โห
อยู่ต่อหัวผมพอดีเลยติดตามในหัวเขียวข่าวเด็ดครับ
นี่ครับที่ผมบอกไม่ใช่ปลาไหลนะ
นี่คืองูเห่าสีทองครับคุณผู้ชมครับยาวหนึ่งเมตรยี่สิบเซนติเมตร
บอกบ้านเลขที่เลยก็แล้วกันบ้านเลขที่นั้นหรือคือห้าสิบ

บ้านโคกสำโรงตะบนท่าเรืออำเภอปากพลีจังหวัดนครนายก
ท่านผู้ช่วยทรงพลอิ่มจิตเป็นเจ้าของบ้านและเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านด้วย
นะครับเล่าบอกว่าผมก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปตามถนนนะนะในหมู่บ้าน
ไปเจองูเห่าสีทองมันเลื้อยผ่านนะครับตอนนั้นไม่รู้ยังไม่รู้นะว่าเป็นงูเห่า
แต่ว่าเห็นมีสีเหลืองเหลืองทองสะดุดตาแปลกดีไม่เคยเห็นก็เรียกน้องชายนะครับกับพวก
มาช่วยกันจับใส่กระสอบหน่อยแล้วเอามาไว้บ้านนะครับพี่พงศักดิ์ครับ
พงศักดิ์เป็นน้องชายเจ้าของบ้านที่ไปช่วยจับงูนะครับก็จับงูโชว์ชาวบ้านซะเลยนะครับ
แล้วก็ถ่ายลงเฟซบุ๊คแบบนี้ ข้อมูลคุณผู้ชมครับงูเห่าตัวนี้คืองูเห่าพ่นพิษสุมาตรา
เป็นงูเห่าที่มีพิษร้ายแรงสามารถพ่นพิษได้นะครับตัวมันจะสีเหลืองทองอร่าม
แต่บางตัวจะสีดำนะนะครับแล้วก็ไม่มีลวดลายตามตัวแตกต่างจากงูเห่าทั่วไป
แล้วก็ไม่มีดอกจันทร์ที่แม่เบี้ยด้วยพบในภาคใต้ของประเทศไทยนะครับ
เรารวมถึงประเทศเพื่อนบ้านคือมาเลเซียและอินโดนีเซียครับ
จากงูค่ะมาดูที่แมวบ้างแมวมันออกลูก
เหมือน เสียง แมว เฮ้ยเหมือนเฮ้ยในปากมีแมวป่ะน่ะ
มันร้องอยู่ตรงไหนเห็นแล้วใช่ไหมตรงนี้ตรงไหนอะ

อกยังไงเนี่ยทุกคน

ขาโผล่มาคือมุดไปใต้ท้องรถแล้วออกลูก
ใช่แล้วสุดท้ายทำยังไงอะ
พอมันร้องหาแม่อยู่อะ
สุดท้ายเจ้าของรถต้องไปที่คาแคร์ค่ะ
เอาน้องแมวออกมาได้สองตัวโอ้โหดูสิ
คือช่างเขาก็ต้องช่วยกว่าจะเอาออกมาได้
ตัวขาวลายเทาแล้วก็เนี่ยค่ะทั้งสองตัวเลย
ซึ่งช่างเอาออกมาได้แล้วช่างก็ขอเอาไปเลี้ยงนะ
ชาวเน็ตก็เลยสงสัยว่าเอ้ย ไม่ใช่ตัวผู้ตัวเมียไม่ได้สงสัย
สงสัยว่าทะเบียนรถอะไรค่ะขอดูหน่อยทะเบียนรถอะไร

ไปแล้ว เก้าห้า จะมาหรือเปล่าไม่รู้

โอ้แม่ก็นึกว่ามีหมามาตลอด

เดี๋ยวโดน หยอกหยอกหยอก